ไปดูต่อกันที่คุณแม่ยังสวยกันหน่อยดีกว่านะคะสำหรับแอน
ลิชานั่นเองค่ะเห็นบอกว่าคัมแบ็คสู่วงการในรอบหกปีค่ะ
ใจอ่อนกลับมาเล่นซีรีส์แล้วนะคะให้เราได้รอติดตามกันจะเป็น
บทบาทไหนเดี๋ยวมาติดตามพร้อมๆกันนะคะนี่แหละค่ะล่าสุดกลับ
มาเล่นซีรีส์อีกครั้งนะคะพี่แอนบอกว่าที่รับเล่นเนี่ยเป็น
เพราะว่าใช้ระยะเวลาในการถ่ายทำมันสั้นไม่ต้องห่างลูก
นานเพราะว่าตอนนี้เป็นคุณแม่ลูกสองแล้วเนาะแต่ถ้าจะให้กลับ
เล่นละครแบบเต็มตัวอันนี้ขอดูก่อนค่ะเพราะว่าไม่อยากจะ
ห่างลูกมามากนะคะแต่ถ้าบทบาทที่มันเหมาะสมอันนี้ไม่แน่
เหมือนกันติดลูกมากมากค่ะส่วนเรื่องทายาทคนที่สามแม่แอนบอกว่า
พักก่อนค่ะแม่ขอพักก่อนเลยเพราะว่าอยากให้เวลาดูแลลูกสาว

ไม่เอาปริมาณเราเอาคุณภาพดีกว่าเนาะสองคนกำลังแบบอะนั่งเครื่องบินก็พอ
คนแม่คนอะไรอย่างเงี้ยนั่งข้างหลังรถก็คาร์ซีทก็มันพอดีแล้ว ตอนแรกก็ตั้งใจมี
คนเดียวไปไปมาก็เอ๊ะมีอีกคนให้ลิชาเอ๊ะไปไปมามันเดี๋ยวก็เพราะว่าเออแต่อายุเยอะแล้วไง

เป็นแม่แล้วแอบติดลูกนิดนึงนะคะส่วนคนนี้บอกเลยว่าเป็นคุณพ่อ
ติดลูกเหมือนกันค่ะพี่เจมส์เรืองศักดิ์นะคะบอกเลยว่าตอนนี้หลง
ในความน่ารักน่าเอ็นดูของลูกสาวน้องเบดาค่ะวัยหนึ่งขวบแล้ว
ขวบเศษแล้วยิ่งช่วงนี้อยู่ในวัยกำลังหัดพูดกำลังจำด้วย
เขาก็จะมีมุมน่ารักขี้อ้อนคุณพ่อตลอดเลยทำให้หลงไปอีก
ค่ะแถมยังบอกอีกด้วยว่าตอนนี้เดินหน้าแพลนปั๊มทายาทคนที่
แล้วด้วยนะฮะตอนนี้อยู่ในช่วงของกำลังปรึกษาแพทย์แล้วก็
ดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองรวมไปถึงภรรยาสาวคนสวย
ด้วยคาดว่าจะมีข่าวดีได้ในปีหน้าค่ะ
ตอนนี้มีมี plan แล้วครับมี plan เรื่องของคนที่สองนะครับ
ว่าความตั้งใจจริงๆพี่เจมส์อยากได้สามคนนะครับแต่ครูก้อย
ว่าสองแล้วกันแต่ว่าเราก็ชัดเจนเลยว่าเราใช้กระบวนการ
ทางวิทยาศาสตร์นะครับ ครูก้อยเองก็ตอนนี้ก็กำลังเริ่ม
เรียกว่าเข้าสู่ขั้นตอนการบำรุงไข่บำรุงมดลูกต่างๆนะ
ฮะพี่เจมส์ก็เริ่มบำรุงสเปิร์มแล้วตอนนี้ เห็นเด็กผู้ชายก็
ชอบแต่เราเลี้ยงน้องเมดารู้สึกว่าโอ้โหมีผู้หญิงสองคนนี้มีความ
สุขมากเลยอะแต่อีกใจนึงก็แบบเห็นเด็กผู้ชายที่มัน
น่ารักก็อยากได้ ก็เลยยังยังครึ่งๆกลางๆอยู่ น่าจะปีหน้าครับน่า
จะปีหน้าปีนี้เป็นเรื่องของการบำรุง หวังว่าข่าวดีของพี่เจมส์
จะมาในปีหน้าเร็วนะคะ ใช่แล้วค่ะ